ช่วงแรกแบบนี้ผมว่าไปดูอะไรที่มันดีต่อใจ

ไปหาของกินที่มันดีดีจริงเพราะว่าดีตรงที่ราคาดีไม่แพง
แล้วแถมอิ่มท้องอีกต่างหากคุณผู้ชมครับอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย

โอ้โห คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ชื่อร้านของเขาเนี่ยเป็นของคุณพี่หวานเย็นไง

ข้าวเหนียวห่อใบตองหวานเย็น
เออของคุณหวานเย็นไม่ใช่มีแถมหวานเย็นให้
แต่เห็นไหมแต่ละอย่างน่ากินน่าทานทั้งนั้น
หมูเค็ม หมูสวรรค์หมูฝอยไก่ทอดลาบหมูและหมูมาล่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าจะมีทานเฉพาะช่วงหน้าหนาวก็คืออะไร
หมูหนาว หมูหนาว ฮะ ทำไมต้องมีหน้าหนาวอะมันไม่ห่มผ้าเหรอ
ก็หมูหนาวอะมันต้องมาช่วงหน้าหนาวสิถ้ามาช่วงหน้าร้อนก็เป็นหมูร้อน
เออจริงด้วย โอ้ยไม่น่าถามเลย หน้าฝนก็หมูฝน
นี่คือหมูหนาวเป็นอาหารท้องที่อาหารในพื้นถิ่นที่สุโขทัยทำอร่อยมาก

คือลักษณะมันเหมือนกับเป็นหมูที่เขาจะต้องเลือกเป็นหมูสามชั้น

คือจริงมันเป็นอย่างนี้คุณมันคือการที่คล้ายกับเอาพวกหมูมันไปแช่แข็ง
แล้วพอไปแช่ไม่ใช่แช่แข็งไปแช่ตู้เย็น
แล้วพอแช่ตู้เย็นความมันของมันที่เป็นคอลลาเจนของหมู
มันก็จะออกมาเป็นวุ้นก็เลยเรียกกันว่าหมูหนาว
แล้วอร่อยยังไงรู้ไหมกินกับน้ำจิ้มซีอิ๊วฝานพริกลงไปเล็กน้อย
มีหอมหัวแดงและกระเทียมบอกแบบนี้น้ำลายสอนแล้วสิท่า

อะ ร้านนี้ราคาไม่แพงด้วยห่อหนึ่งอะสิบบาทเท่านั้นเอง

ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ต้องบอกเลยว่าไปกินร้านนี้คุ้มแสนจะคุ้มนะครับ
คุณผู้ชมครับห่อละสิบบาทขายไปได้ยังไงเนี่ย
ไปถามพี่เจ้าของร้านอย่างที่ผมบอกพี่เขาชื่อว่าพี่หวานเย็น
ก็คือคุณพี่สำรานอยู่ทอง
เธอบอกว่าสาเหตุที่เธอนั้นขายข้าวเหนียวหมูห่อละสิบบาทเนี่ย
ก็อย่างที่บอกยุคนี้เงินทองมันหายาก
เห็นใจผู้ปกครองที่มีภาระแล้วก็เห็นใจคนที่มีรายได้น้อย
ก็เลยมาขายในราคาแบบนี้สิบบาทเนี่ยไม่ใช่แค่กินได้แค่คำสองคำนะ

เออกินแบบอิ่มได้เลยนะครับ
เพราะว่าไอ้ห่อนึงเนี่ยปริมาณเขาก็ให้เยอะ
พอดิบพอดีกับหมูที่ลูกค้าต้องการ
ตองแบบนี้เก๋ไก่มากค่ะ ถามว่าขายแบบนี้มานานยังเพิ่งขายปีนี้เปล่า ยเธอทำแบบนี้มานานแล้วนะ เฮ้ ค่ะ
ปีแล้วที่ขายในราคานี้
แล้วร้านอยู่แถวไหน
อยากไปกินแล้วอยากไปกินแล้ว

เขาจะขายวันละสองรอบก็คือช่วงเช้าหกโมงเช้าไปถึงเก้าโมงเช้า
ขายตรงไหนที่หน้าโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองสวรรคโลก

ใช่ไปขายที่หน้าโรงเรียนเพราะว่าเด็กนักเรียนผู้ปกครองเข้ามาอุดหนุนกันเยอะ

ใช่อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงเย็น
จะไปขายที่ตลาดถนนสายแปดทุกวันไม่มีวันหยุด
เป็นของอร่อยที่น่าอิจฉาจริง
ชาวสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยได้กินของอร่อยกันอีกแล้ว

ดิฉันชอบนะข้าวเหนียวหมูแบบเช้าอย่างนี้

ทำงานได้เรียนหนังสือได้แต่กินข้าวเหนียวเยอะระวังหาวนะลูก

เลยยานอนหลับชั้นดี

แต่จริงนะหลายคนเลือกที่จะทานข้าวเหนียวหมูแบบนี้
เป็นอาหารเช้าเพราะมันให้พลังงานอย่างที่บอกแหละ

ใครมีโอกาสก็ไปลองดูได้นะคะ